นี่คือทะเลหมอกที่อยู่ห่างจากตัวเมืองยะลาเพียง สี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ อยู่ในเขตเหมืองลาบู ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เส้นทางขึ้นเขาสะดวกสบาย ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาที ก็ได้ชมทะเลหมอกท่ามกลางธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า ชมพระอาทิตย์ขึ้น เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ ใกล้กับจุดชมทะเลหมอก
มีดงเสม็ดแดงที่อยู่รวมกันจำนวนมากอีกด้วย คือละแวกนี้มีประมาณกี่ไร่ครับที่เป็นดงเสม็ดแดง โอ้
หลายไร่เหมือนกัน เยอะขึ้นไปได้เลย ครับ อืม ดงเสม็ดแดงเนี่ย
มันมีหลายที่ไหมครับ หรือว่ามีที่นี่ที่เดียวเลยครับ ส่ว
มีมีที่นี่ที่เดียวครับ โอ้โหแสดงว่าที่นี่ก็ต้องอุดมสมบูรณ์
มากๆเลย คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยแล้วก็มีที่นี่ที่เดียวด้วย ครับ
ครับ โอ้เพราะฉะนั้นคนยะลาเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้
เพราะฉะนั้นต้องมาดูนะครับดงเสม็ดแดงที่ บ้านลา ยังไม่รู้
ต้นเสม็ดแดงสีสวยในป่าหลายแห่งอาจจะมีอยู่ประปรายนะครับ
แต่ว่าจุดนี้อยู่รวมกันมากที่สุดแต้มสีให้ป่าดูสวยงามมากขึ้น
จากนี้ไปไม่ไกลก็มีน้ำตกนกน้อยท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกัน
เพราะว่ามีต้นไม้ขึ้นอย่างหนาแน่น แต่การเดินทางก็ไม่ได้ลำบากเลยนะครับ
เพราะว่ามีถนนตัดผ่านไปถึงแล้ว
คลองนี้คือเป็นคลองธรรมชาติตั้งแต่โบราณเลย คือยอดน้ำนี่จะไหลมาจากถ้ำทะลุ ยอดน้ำมัน คือมันจะผ่านตรงนี้เมื่อก่อนตรงนี้มันไม่มีถนนไง
คนไม่สนใจ พอตอนหลังมาตัดถนนใหม่คนก็เออมันก็สวยดีก็เลยก็เลยว่าเออมาพัฒนากันเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดีกว่า
ก็พอพัฒนาปั๊บก็มันจะเป็น เห็นน้ำอะไรคนก็มาเที่ยวเยอะตอนหลังนี้ก็เออก็เลยเขาเลยตั้งชื่อเล่นๆว่า นก
อย เออ เพราะว่า มันมีผู้หญิงไง ก็มาชอบเล่นน้ำตกชื่อนกน้อยน้องสาวผู้ใหญ่เองแหละ ชอบมาเล่นน้ำตกชอบเล่นเลยก็ตั้งชื่อแกล้งกันโยกกันสมัยก่อน เด็กๆ เออคือชอบมาเล่นน้ำตกเด็กๆไง เพราะอะไรครับ ก็เลยกลายเป็นน้ำตกนกน้อย เลย
แต่ว่าน้ำตกนี้จะไม่แห้งนะนี่คือหน้าแล้งจะอยู่ขนาดนี้

น้ำใสและเย็นมากเลยครับตอนแรกว่าจะลงไปเล่นน้ำ
แต่พอเดินลงไปก็พบว่าอากาศเย็นสบาย ยิ่งได้สัมผัสกับน้ำแล้ว
ขอชมความงามเฉยๆดีกว่านะครับ แค่นี้ก็ประทับใจแล้ว
อีกอย่างชาวบ้านเชื่อว่าน้ำในน้ำตกแห่งนี้น่าจะเป็นน้ำแร่ด้วยนะครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นเหมืองแร่เก่านั่นเอง คือมันจะ ผ่านเส้นแร่มาเพราะลาบูเป็นเหมืองแร่ไง ในคลองจะมีแร่ ผมอยากกินตั้งแต่เด็กไม่เคยเป็นอะไรเลยเห็น ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลด้วยซ้ำไปไม่เคยเป็นมาลาเรียไม่เคยเป็นอะไร ในคลองนี่ผู้ใหญ่ไปป่าก็กินน้ำในคลองนี่แหละ ไม่เคยพาน้ำไปกิน ผมคิดว่าต่อกินน้ำตกเนี่ยน้ำใน ไปเนี่ยในความคิดของผม ผมคิดว่าอยากพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบการเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์แบบ
ที่มีป่าสมบูรณ์แบบที่สุดในจังหวัดยะลา ถือเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่น่ามาสัมผัสมากๆเลยครับ
หลายหน่วยงานในจังหวัดยาลาก็พยายามช่วยส่งเสริม
ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในอนาคต
เพราะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองยะลาด้วยครับ